ตอนนี้ให้น้อยเอาเรือออก มาแล้วน้อยมาแล้ว ช่วยได้แล้วครับช่วยช่วยขึ้นเรือมาแล้วครับช่วยขึ้นเรือมาแล้วปลอดภัยครับปลอดภัย
ไม่ต้องมายุ่งกับหนู พี่ไปไหนธุระไหนก็ไปเออ แล้วก็เลยแกล้งขี่รถ เออ เออ
ผ่านไป เหมือนว่าจะไปเติมน้ำมันแล้วก็ย้อนกลับ
ป้ายป้ายนู้นอะ ก้าวขาลงเกาะตูมกระโดดเลยตูมเลย นั่งก่อนมานั่งก่อน

ช่วยชีวิตไว้ได้นะครับเรือออกทันนะครับ ไม่มีใครจับไม่มีใคร

เดี๋ยวบอกเขา คือมาหาคนที่โกงใช่ไหมฮะ ใช่เขาเขาโดนโกงมา ทำแล้วทีนี้เขาเขาออกจากงาน แล้วคนคนที่โกงอะเขาทำงานในบริษัทหนูไปทวงเขาแล้วเขา
อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ เพราะ

ได้คืน ใช่หนูบอกแล้วว่ามีเงินใช้ ไปพูดที่หน้าบริษัท อ๋อ